ที่นี่คุณป้าเจ้าของสวนผลไม้เขาฝัน
เขาฝันแปลกบอกว่าเห็นพระพุทธรูปเนี่ยโผล่ขึ้นมาข้างกำแพงสวน
ปรากฏว่าตอนเช้าตื่นมาดูเจอจริง
แต่เจออะไรไปดูค่ะ

อะไรอะ โอ้โห จอมปลวก
ใจหมดเลยข้ามกำแพงแล้วลักษณะเหมือนอะไร
พระพุทธรูปจริงคุณชิสา

เสียนเป็นแหลมอะเนี่ยเหมือนนะถามว่าเหมือนไหมเหมือน

เหมือนพระพุทธรูปเลยค่ะอยู่ที่นี่นะคะบ้านเลขที่สี่สิบเก้าทับหนึ่งหมู่เจ็ด
ตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดคุณมาลัยหรือว่าปั๊บปุ้ย
บอกว่าก่อนจะมาเจอจอมปลวกหน้าตาแปลกคล้ายพระพุทธรูปแบบนี้
เธอฝันนะ ฝันว่ามีพระพุทธรูปตั้งอยู่ข้างข้างข้างกำแพงสวนผลไม้ตัวเอง ฝันก่อนพอตื่นตอนเช้าขึ้นมาเอ้าเดินไปดูรอบๆบ้านรอบๆสวนหน่อย แล้วก็ตกใจประหลาดใจเพราะว่า เจอจอมปลวกที่ขึ้นมาหน้า เออ ฝันก่อนนะ เออ ว่า
ตาแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เลยคล้ายพระพุทธรูปเลยความสูงประมาณสักสิบห้าเซนติเมตร
ปุ้ยก็เล่าอีกว่าหลังเจอจอมปลวกนี้มีโชคทันทีเพราะอะไร

งวดที่แล้วถูกเลขท้ายสองตัว

งวดนี้ป้าก็เลยจะมาบอกว่าเอองวดที่แล้วป้าถูกนะอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่
แต่ป้าเนี่ยนำขันห้าก็คือมีดอกไม้ธูปเทียนหมากพลูผ้าสามสีมาผูกมาเหมือนแบบ มาไหว้อะนะคะ อืม
เพื่อทำการอธิษฐานจะขอโชคขอลาบในงวดถัดไปที่จะถึงก็คือพรุ่งนี้เนาะ
และครั้งนี้ป้าปุ้ยก็มีการจุดทูบเสียงทา

แล้วหมึกมันซึมแบบไม่ค่อยคมชัด
การวิเคราะห์แบบนี้มันสนุกนะเอาจริง
ไม่ใช่วิเคราะห์หรอกเราอะ
แตกต่างกันไปแหละอย่าให้มันเหมือนกันเลยดีกว่า